คุณผู้ชมได้ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์และถ่ายทอดออกมา

ไอเดียดีมีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้

กับงานในฝัน หนึ่งในเซตสติกเกอร์ไลน์ที่ชนะการประกวดของโครงการออกแบบสติกเกอร์ดุกดิกในหัวข้อ Dream Job อาชีพในฝันค่ะ เช่นเดียวกับสติกเกอร์หนุ่มหุ่นเฟิร์มยกนิ้วโป้งสื่อถึงความสุดยอด ภายใต้ชื่อเซตพ่อขาแซบ ส่วนหญิงหน้ากลมสวมหมวกแดง
ตกแสดงอารมณ์แบบนี้ คือเซตอาจุมมาค่ะ ครีเอเตอร์ทั้ง สาม เซตนี้
ใช้ความถนัดและดึงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา

ที่ทำให้เหล่าครีเอเตอร์เกิดแรงบันดาลใจ

และประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ
หัวหน้าธุรกิจสติ๊กเกอร์ไลน์ประเทศไทย
ระบุว่าการประสบความสำเร็จ

ยังต้องตอบโจทย์ความชอบของผู้ใช้งานด้วยค่ะ

ทุกวันนี้คนที่ซื้อสติกเกอร์หนึ่งเซต

ที่น่าสนใจ

หรือท่าทางของสติกเกอร์

ที่ไม่สามารถพิมพ์เป็นตัวหนังสือได้

การประกวดสามารถต่อยอดและสร้างโอกาส

และครีเอเตอร์ยังถือเป็นอาชีพใหม่ที่กำลังมาแรง

อาจจะมีความเบื่องานออฟฟิศอะไรอย่างนี้
แล้วก็อันนี้มันก็เป็นงานที่

แล้วก็สามารถสร้างผลงานของเราได้ตลอดเวลา
คิดว่าเป็นอาชีพใหม่ที่ค่อนข้างมาแรงเลย

หรือทำสติกเกอร์ที่ถูกใจคนหมู่มากได้เนี่ย
จะเป็น มันทำให้แบบผลงานเราแบบไปทั่วถึง กำลังเป็นที่นิยมของ
กระแสในตอนนี้ครับ ทำให้เราสามารถที่จะ นำเสนอผลงานของเราที่เป็นตัวเรา

หากออกแบบโดนใจยอดดาวน์โหลดก็จะสูง
เพราะเปรียบเสมือนตัวแทนการสื่อสาร

มีสติ๊กเกอร์จำหน่าย สามหมื่นหกพัน เซต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน